มาถึงเรื่องที่เราตามกันต่อเนื่องเลยครับกับปฏิบัติการค้นหาน้องต่อเต่านะครับค่ะ
หลังจากที่แม่ของน้องเนี่ยสารภาพว่าคือทำน้องตกก่อนแล้วน้องมีอาการชัก
ไม่รู้จะทำยังไงดี อุ้มน้องไปทิ้งไว้บริเวณคลองท่อ
ซึ่งมันเชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีน
นี่คือตอนที่ ตัวแม่เด็กเนี่ยถูกดำเนินคดีโดนไปสามข้อหาคุณผู้ชม
และถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐม
สุดท้ายได้รับการประกันตัวไปด้วยวงเงิน เก้าพัน บาทครับ
วันนี้ก็ยี่สิบสี่วันเข้าไปแล้วคุณผู้ชม

ย้อนไปเมื่อวานนี้เนี่ยนักประดาน้ำอาสามูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมและตำรวจน้ำ
ระดมกำลังไปสี่สิบนายค้นหา น้องต่อเต่า ค่ะ
หลังจากแม่ของน้องรับสารภาพว่านำน้องมา ทิ้งบริเวณคลองท่อครับ
ส่วนวันนี้เมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำ
หรือตำรวจน้ำมาลงค้นหาครับเพราะว่าเมื่อวานก็ยุติปฏิบัติการค้นหาไปตอน๔ทุ่มค้นหาอยู่๑๒ชั่วโมง
เราก็ยังดูว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ยกเลิกภารกิจการค้นหานะคะ
แต่เมื่อวานนี้ที่เจอเนี่ยคุณผู้ชมที่เจอคือ
ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเปื้อน โคลนครับและ ต้องใช้เ
ถ้าติดตามข่าวนี้นะ
ดูไม่ออกแล้วนะว่าเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูป
เพราะว่ามันเจอมีทั้งแบบพวกอะไรนะโครน
มีโครนมีเศษซากขยะด้วย

แล้วทีนี้ถามว่าตรงจุดนี้นะหรือจะมีคนเอาผ้าอ้อมสำเร็จรูปมาทิ้งไว้

ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับพันตำรวจเอกพันลบ
บอกว่าวันนี้ตำรวจลุยค้นหาต่อครับ
หลังจากเมื่อวานค้นหาบริเวณแม่น้ำท่าจีนใกล้ที่เกิดเหตุแล้ว
ทีมค้นหาไปสแกนพื้นที่ใต้น้ำอย่างละเอียด

ตามที่นางสาวนอนหนูซึ่งเป็นแม่ของน้องต่อเต่า
ให้การรับสารภาพว่ามาทิ้งไว้แถวนี้
วันนี้ครับจะสแกนพื้นที่คลองใกล้กับแม่น้ำท่าจีนในหมู่บ้าน

ระดมสูบน้ำออกจากคลองท่อให้แห้งเลย
จะได้เกิดความชัดเจนในการค้นหา

อย่างที่คุณน้ำแข็งบอกอุปสรรคเพียบครับกิ่งไม้ซากไม้ มีจำนวนมากเลยใต้น้ำเนี่ยเป็นอุปสรรคครับ
ส่วนคดีนี้เรียกสอบประคำคนหาปลาที่อยู่ในบริเวณแม่น้ำท่าจีนทั้งหมด
เพื่อจะขยายผลคำรับสารภาพของแม่เด็กในการหาเบาะแสของเด็กชายด้วย

นอกจากนี้ตำรวจครับวันนี้เขาจะใช้ เป็นหมูนะหมู ขนาดเก้ากิโลกรัมเนี่ย ใช่
ซึ่งน้ำหนักน่าจะใกล้เคียงกับน้องต่อเต่าที่หายตัวไป
จะมาโยนลงน้ำดูลองจำลองดูเพื่อดูว่าถ้าน้ำหนักขนาดเนี้ย
พออยู่ในน้ำแล้วจะจมหรือว่าลอยแล้วถ้าลอยจะลอยไปไกลแค่ไหน

รวมถึงว่าเอ๊ะถ้าสมมุติเกิดว่าลองเอาหมูเนี่ยมาโยนลงไปแล้วเนี่ย
สัตว์อื่นเพราะชาวบ้านเขาบอกด้วยใช่ไหมว่า
แถวนั้นบางทีมีตัวเงินตัวทองอาจจะมาฆ่ามาลากพวกชิ้นเนื้อต่างเนี่ย
แทะไปกัดไปแกะไปกินแต่ทีนี้เดี๋ยวต้องลองดูด้วย
เพื่อที่จะหาลักษณะของการจมลอย
ก็มีการไลฟ์อยู่เห็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม
ถ้าสมมุติเกิดว่ามีการจำลองเอาเนื้อหมูโยนลงไปเนี่ยนะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกนะคะ
แล้วตอนเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาครับแม่ของเด็กวัยแปด
เดือนก็เดินทางไปรายงานตัวต่อผอสถานพินิจและคุ้มครองเด็ก
จังหวัดนครปฐมตามกำหนดนัดรายงานตัวครั้งแรกครับ
หลังจากที่ได้รับการอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวจากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐมนั่นเอง
นี่ก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขในการประกันตัวของแม่น้องต่อเต่านะครับ
ทางนักข่าวเนี่ยบอกว่าได้ไปค้นหาจุดตรงนั้นที่มันเป็นทางออกมาจากหมู่บ้านเนี่ยนะ
ในหมู่บ้านอีกซิว่าวันนี้ในหมู่บ้านเนี่ยจะเจอเบาะแสอะไรที่สำคัญหรือเปล่าแต่จริงๆอย่างหนึ่งนะคุณดอมคุณผู้ชม
ตัวดิฉันเองน่ะรอที่แรกรอวันนี้สิบโมงครึ่งอะ ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด จะมีการ แถลงที่สภ.อ๋อจะ แถลงสรุปคดีบางหลวง
ยังบอกอยู่เลยนักข่าวก็แบบไปรอจนท้ายที่สุดเนี่ยเราก็มารู้ว่าสิบโมงครึ่งยกเลิกการแถลงไปแล้วนะ อืม
แรกเรานึกว่าจะมีความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับคดีนี้บ้าง
พอยกเลิกไปก็นึกว่าท่านจะให้กำหนดวันหรือว่าเวลาที่จะเปลี่ยนการแถลงปรากฏว่าเขาบอกว่ายกเลิกแบบไม่มีกำหนดด้วยนะฮะ อืม อืม
นี่แหละค่ะเบื้องต้นนะส่วนที่บอกว่าหลักฐานใหม่ที่เจอเป็นเอ่อ
ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ยตอนนี้พอเขาเอามาแล้วเนี่ย
เอาไปให้ตำรวจแล้วนะคะ ล้างไปแล้วรอบนึงแต่ล้างอะไรออกมาได้ไม่มากหรอกค่ะ ครับ
เพราะว่ามันก็น่าจะอยู่ข้างใต้ใต้น้ำนานแล้ว
จะไปเชื่อมโยงอะไรกับการกับการหายตัวไปของน้องไหม
หนึ่งเลยคือไซส์มันใช่ไซส์ที่น้องใส่หรือเปล่าไซส์ M
คือยี่ห้อมันใช่ยี่ห้อที่น้องใช้อยู่เป็นประจำหรือเปล่านะคะ
อันนี้ตำรวจกำลังเก็บหลักฐานใหม่ชิ้นนี้ไปตรวจสอบต่อนะคะ
อย่าลืมนะคุณผู้ชมว่ายังมีประเด็นที่ตำรวจอาจจะยังไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าอะไร
คราบเลือดล่ะ แล้วคราบเลือดที่เจอในจุดต่างๆในบ้านเนี่ยมาจากไหน อืม
ถ้าหากว่าเป็นไปตามที่นางสาวนอนหนูแม่ของเด็กเนี่ยบอกว่าทำลูกตก
แล้วก็ลูกชักขึ้นมา ทำอะไรไม่ถูกก็เลยไปวางไว้บริเวณคลองท่อ อืม